นครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่านะครับ
เรื่องของการปลูกป่าปลูกคน
ซึ่งมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชุปธรรมเนี่ย
น้อมนำมาดำเนินการพัฒนาในพื้นที่

ว่าสามารถจะคืนชีพ คืนป่า แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวไทยภูเขา
ในวันนี้ไทยรัฐทีวีก็มีโอกาสพูดคุยกันกับชาวไทยภูเขา
หนึ่งในคนที่เห็นการเปลี่ยนแปลงมาตลอด
ตั้งแต่ดอยดินแดงจนกระทั่งมาเป็นดอยตุงที่เขียวขจี
ค่ะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณวันทินีศรีเคนครับ
ชาวไทยภูเขาในโครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงราย

ทุกคนมีอาชีพมีรายได้ทั้งจากทำการเกษตรและทำงานประจำ
กับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์
ที่สำคัญพวกเขาได้รับการศึกษาที่ดี
ถ้าคนที่เรียนหนังสืออย่างนี้ค่ะเราก็ คือโตขึ้นอยากทำอะไรก็ได้
คือจะอยากอยู่ในพื้นที่มาทำงานกับโครงการ หรือมาทำโรงงานแมคคา หรือจะมาขายของ
หรือว่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวเองตรงนี้จริงๆก็รองรับอยู่ค่ะ
แล้วก็คนในหมู่บ้านส่วนมากก็เปลี่ยนจากวิถีเกษตรเนี่ยเป็นรับจ้าง
เพราะว่ารับจ้างเป็นอาชีพหลักแล้วก็ส่วนเกษตรกาแฟเนี่ยเป็นอาชีพเสริม
ปัจจุบันวิถีชีวิตของคนดอยตุงเปลี่ยนไป
ทุกคนมีทางเลือกในการดำรงชีวิตมากขึ้น
จากเดิมที่ทำได้เพียงแค่ปลูกฟินปลูกข้าวไร่ข้าวโพดเพื่อเลี้ยงชีพ
เพื่อเลี้ยงชีพเป็นหลัก ซึ่งจะพอไม่พอก็อีกเรื่องหนึ่งก็ทนเอา พื้นป่าดอยตุงที่กลับมาเขียวขจีในวันนี้
กลายเป็นทรัพย์สมบัติที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ทุกคนที่นี่
ตนเองได้อย่างพอเพียงและยั่งยืน
ทำให้พวกเขาเข้าใจแล้วว่า
ทำไมต้องเดินตามแนวพระราชดำริ
ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
หรือสมเด็จย่าเรื่องปลูกป่าปลูกคน
และต้องช่วยกันรักษาพื้นป่านี้
ก่อนที่จะมีโครงการก็หลายหน่วยงานเข้ามาในพื้นที่ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปพระพระในทางที่ไม่ค่อยดี
ซึ่งชาวบ้านก็เก็บเก็บฝัง ค่อนข้างจะลึกอะครับ

เราก็ต้องรอดูท่าทีเป็นระยะหนึ่ง
ก่อนว่าสามารถไว้ใจได้หรือไม่

เรื่องของเรื่องของป่านะครับ
ในพื้นที่ในโครงการทั้งหมดเนี่ยนะฮะ

เขาอยู่แล้วเขาใช้สอยเขาใช้ประโยชน์อยู่
ฉะนั้นเขาก็ต้องมีมีส่วนร่วมในการดูแลนะครับ

คิดว่าเด็กในพื้นที่นะครับก็ให้ให้เรียนรู้

ที่ไปที่มาของโครงการสมเด็จย่าท่านมาทำอะไรตรงนี้

ถ้าเกิดมาในในพื้นที่ที่มีความพร้อมนะ

ท่านต้องสำนึกว่าท่านไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย

โดยเฉพาะคนที่ก่อให้เกิดโครงการดอยตุง
แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี
ก็มองสมเด็จย่าเป็นแบบอย่างอยู่เหมือนกันนะคะว่า
ขนาดท่านอายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วคนแก่
คือยังอยากจะมาทำอะไรเพื่อบ้านของเราเลยอย่างเงี้ย
เรายังเด็กอะเรายังทำอะไรได้มากกว่าท่าน
ขอบคุณสมเด็จย่ามากอะค่ะที่ที่เลือกพื้นที่นี้
แล้วก็สำหรับคนที่มาช่วยกันทุกคน
พวกเขาเชื่อว่า สามสิบ ปีกับการพัฒนาดอยตุง
จะเป็นบทพิสูจน์และเป็นต้นแบบให้พื้นที่อื่นได้เรียนรู้
ว่าคนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน
วันทินีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน